พรุ่งนี้วันอะไรวะ

ยี่สิบตุลาหกห้า

กรุงเทพมหานครมีบ่อน

ใจเย็นน้ำแข็งเคยอ่านข่าว
มกราหกสี่รองประวิทย์บอกว่า

ถ้าคุณผู้ชมรู้ว่ามีที่ไหนส่งข้อความมาซิส่งข้อความมานะ

สายไหมต้องรอดเขา แชร์ลงเพจฮะ เป็นภาพของกลุ่มคนไม่ต่ำกว่าสิบคน
กำลังรวมตัวกันเล่นไฮโลอยู่ในร้านข้าวต้ม ระบุข้อความบอกว่า
ตีสี่ณสถานที่แห่งหนึ่งแถวคลองศาลย่านฝั่งทน
จากที่ได้ยินเสียงในคลิปคลิปนี้เพิ่งถ่ายเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยได้ยินมาว่า
มีชาวบ้านมารวมตัวกันเล่นพนันที่ร้านนี้ทุกวันจึงลองเข้าไปดู
ก็พบว่ามีการเล่นไฮโลโต๊ะหนึ่งเท่าที่เห็นนักพนันน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
แถวนั้นแหละหมุนเวียนเข้าออกเข้าออกเข้าออกมาเล่นทีนึงประมาณสิบคนได้
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานส่งให้เพจสายไหมต้องรอด
เมื่อวานนี้ตำรวจสนบุภารามนะครับไปตรวจสอบแล้ว
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามซอยอิสรภาพสองริมถนนท่าดินแดงเขตคลองศาล
ด้านหน้าเปิดเป็นร้านข้าวต้มมีประตูด้านข้างเชื่อมออกไปหลังร้าน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาเล่นการพนันกันนั่นแหละ
ขณะที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่พบการเล่นการพนัน
ไปตอนไหนอะ ไม่มีพนักงานสักคน

ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการหมุนเวียนกันเข้ามาเล่น
พันธุ์ตำรวจเอกรัฐกล้าวอาณานุการท่านผู้กำกับการสอนอบุภาราม
เปิดเผยบอกว่าได้สอบถามนะฮะ
ได้สอบถามเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านเองก็อ้างบอกว่า
ไม่รู้ไม่เห็นว่ามีการเล่นการพนันเพราะลูกค้าในร้านมันเยอะนะนะท่าน
คาดว่าลูกค้าอาจจะเปิดโต๊ะเล่นกันเองหรือเปล่า
เพราะว่ามีแค่โต๊ะเดียวแต่ก่อนหน้านั้นวันที่สิบสามตุลาคม
เจ้าหน้าที่เคยเข้าไปจับกลุ่มนักพนันแล้วสองคนนะครับ
ตำรวจบอกไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เล่นการพนันในคลิปหรือเปล่า
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของร้านมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
คอมเมนต์เนี่ยพี่เบิร์ตนะ เขาบอกไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่ออย่างนี้เลย ไม่เชื่อว่ามีบ่อนไง ค่ะ ไม่เชื่อว่า อ๋ออ้าวอ้าวดีดีครับดีจะได้หมดไปจากกรุงเทพมหาน